ดิฉันมีเหตุสลดค่ะเกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรำนะคะ
แม่พาลูกสาวอายุ สิบเจ็ด ปีไปแจ้งความดำเนินคดีให้เอาผิดกับพ่อแท้

เมื่อสองปีก่อนแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา ยี่สิบสอง ตุลาคมเนี่ย
ขอมีเพศสัมพันธ์กับลูกสาวของตัวเองลูกสาวบอกไม่ไหวทนไม่ไหว
ไปบอกแม่ไปบอกยายแจ้งความเถอะเอาผิดพ่อเถอะนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บุรีรำนะคะ
แม่อายุ สามสิบเก้า ปี พาลูกสาวอายุ สิบเจ็ด ปีไปแจ้งความ กับร้อยตำรวจเอกเกรียงศักดิ์กิจไทย
งฆ์พนักงานสอบสวนสพสตึกค่ะ
เพราะว่าลูกสาวถูกพ่อแท้ๆพ่อเนี่ยอายุสี่สิบสองคมคืนเมื่อสองปีก่อน
แม่บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นห้าตุลาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะคะ
พ่อเนี่ยขับรถกระบะพาลูกสาวกลับมาจากทำธุระในตัวอำเภอสตึก
ระหว่างทางกลับบ้าน ขับรถพาลูกสาวเข้าไปในรีสอร์ทที่อำเภอสตึกอะ
แล้วก็บังคับให้ลูกสาวลงจากรถดึงตัวเข้าไปในห้อง

หลังเกิดเหตุพ่อขู่ลูกสาวด้วยนะคะ
ห้ามเอาเรื่องที่เกิดขึ้นไปบอกใครห้ามเด็ดขาดนะ
ไม่อย่างนั้นจะฆ่าให้ตายขู่ฆ่า
ลูกสาวบอกกลัวมาก ไม่กล้าปริปากบอกใคร
แล้วล่าสุด ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมานี่เอง

พ่อเนี่ยขอมีเพศสัมพันธ์กับลูกสาวอีก
ลูกสาวบอกไม่ไหวแล้วไม่ทนแล้ว
เอาเรื่องนี้ไปบอกแม่ไปบอกยาย

เพราะกลัวว่าพ่อจะมาทำอะไรแบบนี้อีกนะคะ
เพราะว่าตลอดระยะเวลาลูกสาวมีอาการซึมเศร้าหวาดกลัวอยู่ตลอด
หลังเกิดเหตุทีมสหวิชาชีพเรียกผู้เสียหาย
ก็คือเด็กผู้หญิงอายุสิบเจ็ดปีคนนี้เนี่ยนะคะ
ไปสอบปากคำที่สำนักงานอายการจังหวัด
เพื่อนำข้อมูลต่างไปประกอบสำนวนคดี
วันนี้เด็กผู้เสียหายก็ไปพร้อมกับแม่พร้อมกับยายด้วย
พ่อที่ถูกแจ้งความเนี่ยนะคะตอนนี้ยังไม่ได้ติดต่อขอเข้ามอบตัว
พนักงานสอบสวนก็เลยออกหมายเรียกตามขั้นตอน
ถ้าไม่มาตามหมายเรียกก็จะมีการขออนุมัติศาลออกหมายจับ
แม่เนี่ยเล่าให้ตำรวจฟังเนี่ยนะเล่าไปน้ำตาไหลไป
คิดเลยว่าสามีซึ่งเป็นพ่อแท้ของลูกสาวเนี่ย
คือเป็นคนที่ลูกสาวควรจะไว้ใจได้มากที่สุดพ่อกับแม่
ใช่ครับ พ่อแท้ๆแม่บอกไม่คิดว่าจะกล้าข่มขืนลูกสาวได้ลงคอ ตอนแรกที่ยายมาบอกยังไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะจนเรียกลูกสาวมาถามด้วยตัวเองแล้วลูกสาวก็ยืนยันว่าถูกพ่อข่มขืนที่รีสอร์ทมา
แต่ไม่กล้าเล่าให้ใครฟังเพราะพ่อขู่เอาไว้ถ้าไปเล่าคนอื่นฟังพ่อจะฆ่าให้ตาย อยากให้ตำรวจเร่งจับตัวมาดำเนินคดี

แม่บอกเลยว่ารีบเถอะรีบไปจับสามีมาดำเนินคดีเถอะ
เพราะถ้ายังจับไม่ได้เนี่ยก็ต้อง

ไม่กล้ากลับไปอยู่ที่เดิมไม่กล้าไปอยู่กับสามีกับพ่อแท้แล้วไง
เขาก็กลัวใช่ไหมเดี๋ยวย้อนกลับมาทำร้ายเขา

ตอนนี้ลูกสาวก็เปิดเทอมมาแล้วสองวันไม่ได้ไปโรงเรียนเลยนะคะ

ต้องเนี่ยเหมารถเดินทางมาดำเนินคดีเกี่ยวกับเรื่องคดีอีกเนี่ยค่ะ
ลูกเขาก็ถึงได้เล่าทั้งหมดให้ฟังว่าพ่อ
ทำจริง ทำกี่ครั้งแล้วที่ผ่านมา ที่ผ่านมาก็ทำเขาบอกว่าทำสามครั้ง
แต่เราไม่เคยรู้มาก่อนเราเพิ่งมารู้ครั้งสุดท้ายเนี่ย
ที่ว่าทำอยู่ที่สตึกนี่แหละ
เขาบอกก็เลย
แล้วเขาก็ยังไม่หยุดการกระทำวันที่ยี่สิบสองนี้
เขาก็ยังจะมาขอมีอะไรกับลูกอีก
เราก็เลยมาคิดว่าถ้าเราจะไม่ทำอะไรเลย
ลูกเราก็จะเป็นอย่างนี้ต่อไป
แล้วเรื่องมันก็จะยาวมันจะไม่จบ
ถ้าเราไม่ตัดสินใจทำยังไงเลย
ก็คิดอยู่ก็เลยปรึกษากันกับน้ากับญาติกับนี่
ก็เลยตัดสินใจได้มาแจ้งความนี่แหละค่ะ

ก็บอกว่ายายเนี่ยเลี้ยงหลานมาตั้งแต่เล็กรักเหมือนลูก
เพราะพ่อกับแม่ทำงานต่างจังหวัดปีนึง
กลับมาเยี่ยม สามถึงสี่ ครั้ง
ก็ไม่เชื่อก็ยังไม่กล้าบอกใคร
กลัวว่าเดี๋ยวผัวเมียจะทะเลาะกัน

จน ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมาหลานสาวมาบอกคุณยายอีกว่า
พ่อขอมีเพศสัมพันธ์ด้วยอีกแล้วอะ
คุณยายบอกไม่ไหวแล้วคราวนี้สงสารหลาน
ก็เลยตัดสินใจบอกลูกสาวก็คือแม่นะคะ
จนสุดท้ายนำมาซึ่งการแจ้งความดำเนินคดี
ยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ไม่ให้อภัยเพราะรับไม่ได้จริงกับสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ

คงไม่มีใครรับได้นะ